เมียทะเลาะกันอีกแล้วค่ะครับคราวนี้ผัวเนี่ยทำร้ายเมียเอาด้ามปืนเนี่ยทุบจนเมียหน้าเลือดอาบไปหมดเลย
ทนไม่ไหวอะค่ะต้องโทรแจ้งตำรวจบอกให้มาช่วยหน่อยช่วยลูกฉันด้วยลูกฉันโดนทำร้าย
ตำรวจรีบลงพื้นที่มาพยายามจะระงับเหตุ ฝ่ายผัวยิงใส่ตำรวจ สุดท้ายแล้วก็ต้องยิงสู้กันไปสู้กันมาตายเลยค่ะ โดนวิสามัญฆาตกรรมไปนะคะ
การยิงระหว่างที่ขี่จักรยานยนต์อยู่บนถนน
ใช่ค่ะเนี่ยสภาพก็เลยเป็นมอเตอร์ไซค์สองคันล้มคว่ำอยู่แบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ แม่คนนึงเนี่ยโทรมาหาตำรวจบอกว่าคุณตำรวจช่วยด้วย ลูกสาวฉันเนี่ยถูกผู้ชายชื่ออนุรักษ์ทองคำอายุสามสิบหกปีทำร้ายร่างกายอยู่ในบ้านหลังหนึ่งย่านถนนเตาอิฐ
แล้วก็มีผู้หญิงซ้อนท้ายซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นลูกของแม่ที่แม่โทรมาแจ้งนี่แหละ

ภรรยาที่ถูกสามีเอาด้ามปืนตีที่ศีรษะ
ตอนที่ตำรวจกำลังจะมาที่บ้านเพื่อระงับเหตุตามที่ได้แจ้ง
ขี่สวนเจอกันระหว่างทางพอดี
พาเมียขึ้นซ้อนท้ายขี่ออกไปพอดี

พยายามบอกให้หยุดให้ลงมาก่อนพูดคุยกัน

นายอนุรักษ์ไม่คุยกับตำรวจสักคำเนี่ย

สิบตำรวจตรีอัธชัย
คือสิบตำรวจรีอัธชัยเนี่ยนั่งซ้อนท้ายนั่งซ้อนอยู่
แล้วก็ชุดที่มาด้วยกันเนี่ยเป็นคนขี่

วักปืนออกมาแล้วเหมือนกันยิงขู่ขึ้นฟ้าสองนัดเลย
กะที่จะให้นายอนุรักษ์คนนี้วางปืน
คือตอนที่นายอนุรักษ์
ใช้ปืนยิงใส่ตำรวจเนี่ย
เป็นช่วงที่ตำรวจเขาเห็นแล้วว่ากำลังจะถูกยิง

จังหวะเอี้ยวตัวหลบเนี่ยกระสุนมันเข้าแถวบริเวณ ตัวร่างกายของ
อืมแต่โชคดีที่ตำรวจเขาใส่เสื้อเกราะกันกระสุน

ซึ่งตำรวจยืนยันว่าพอถูกยิงแล้วแต่ว่ามีเสื้อเกาะกันกระสุน
ก็เลยระงับเหตุด้วยการยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าสองนัด
ใช่เพื่อต้องการที่จะให้นายอนุรักษ์เนี่ยกลัวแล้วก็
หยุด แต่นายอนุรักษ์ยังทำท่าจะยิงใส่ตำรวจอีก วางปืน ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องยิงสวนไปใส่หนึ่งนัด ยิงไปหนึ่งนัดปุ๊บเข้าท้องนายอนุรักษ์เต็มเต็มเลย
ซึ่งไม่มีเสื้อเกราะกันกระสุนแน่แน่ ก็เรียบร้อยเสียชีวิต ใช่ค่ะ
เสียชีวิตเลยนะคะซึ่งเรื่องนี้อย่างที่บอกว่าหลายคนก็มองว่ามันก็เป็นเป็นการระงับเหตุตามขั้นตอน
แล้วก็เป็นการยิงกันป้องกันตัวอืมและวิสามันฆาตกรรมครับ
ทีนี้ฝ่ายหญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลาไปแล้วก็
สะบักสบอมอยู่พอสมควรนะคะแล้วก็จริงจริงระหว่างทางมีผู้หญิงคนนึงอะ
อีกคนนึงอะขี่มาในช่วงที่เกิดเหตุยิงสู้กันกับตำรวจพอดีด้วย ขี่รถผ่านพอดี

ตกใจจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้วิ่งหนีไปเลย
แต่ก็ปลอดภัยนะไม่โดนลูกหลงอะไร แต่ก็ถูกแล้วฮะ
คือต้องหนีก่อนอย่างนี้ใช่ค่ะครับพันธุ์ตำรวจเอกจำลองสุวรรคผู้กำกับการ
ก็คือชุดของสิบตำรวจตรีอัธชัยนะคะอืม
เพราะว่าไอ้การเข้าไประงับเหตุและยิงปะทะจนมีการวิสามันฆาตกรรมคนร้ายเนี่ย
เรื่องต้นตอนนี้มีการพาไปทำแผนจำลองเหตุการณ์แล้วก็ให้เขียนรายงานถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะก็ถือว่ายังเป็นการปฏิบัติตามหน้าที่ตามขั้นตอนอยู่และเป็นการป้องกันตัว
เพราะคนร้ายเองก็มีปืนและยิงใส่เจ้าหน้าที่ก่อนด้วยและไม่มีทีท่าว่าจะวางปืนหรือจะหยุดยิงเลย
และที่สำคัญเช็คประวัติไปอีกนายอนุรักษ์มีประวัติคดีพยายามฆ่าค่ะ
พ้นโทษมาไม่กี่เดือนเอง
ก็เป็นแบบนี้นะคะซึ่งในเรื่องของการทำศพทำพิธีเนี่ย
ทางญาติของนายอนุรักษ์ก็ไปตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดแหลมทรายเขตเทศบาลนครสงขลาแล้ว
จะมีพิธีชาปนกิจในสัปดาห์หน้านะคะ
ซึ่งญาติญาติเองก็โศกเศร้ากับการจากไปของคนในครอบครัวแหละ
แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเขาก็บอกว่าก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายแล้วกัน
ก็แม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ลักษณะวิสามันฆาตกรรม
แต่ตำรวจเองก็ต้องไปชี้แจงต่อสู้คดีตามกระบวนการด้วยนะครับ
คือไม่ใช่ว่าตำรวจมีปืนและปฏิบัติในหน้าที่จนคนร้ายตายแล้วก็จบกันนะ
เขาก็ต้องมีการไปเขียนรายงานไปอธิบายให้ชัดเจนว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่า
ลักษณะการยิงใส่เป็นแบบไหนทำไมถึงต้องป้องกันตัวลักษณะแบบนี้
ยิงที่อื่นได้ไหมยังไงครับ